คราวนี้พาไปที่จังหวัดกาลสินค่ะคุณผู้ชม
เจ้าของบ้านเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมวันดีคืนดี
ไก่ในเล้าหายไปคือมันตาย
ทำไมวันดีคืนดีหมามันเห่ากระโชกแบบผิดปกติค่ะ
สุดท้ายเดินไปดูที่ล้าวไก่เจออะไรคะ
ตามคาดเจองูเหลือมค่ะคุณผู้ชม
งูเหลือมค่ะนี่มันอยู่ใต้คานไม้ของหลังคาล้าวไก่แบบนี้
ตัวใหญ่มาก เออยังไม่ได้กินพี่เบิร์ตนะ กินยังกินไปยัง
แต่ว่าหลักฐานเนี่ยชัดเจนเลยว่ามาที่ล้าวไก่เนี่ย
แน่นอนนะวัตถุประสงค์ ประสงค์ต่ออะไร
คงไม่ประสงค์ต่อทรัพย์นะประสงค์ต่อชีวิตแบบนี้นะคะ
น่าจะแบบมาเขมือบไก่นั่นแหละดูออกแต่ว่าเจ้าของเขามาเจอซะก่อนนะคะ
ต้องขอบคุณเจ้าหมาที่เจ้าของเขาเลี้ยงไว้ด้วยนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์มันเกิดขึ้นบ้านเลขที่ไปก่อนละกัน
บ้านเลขที่สิบห้าหมู่สี่บ้านหนองบัวตำบลโพนทองอำเภอเมืองกาลสินค่ะ
คือเห็นไหมกู้ภัยเอ่ยเจ้าของบ้านเอ่ยใช้ทุกวิถีทางแล้ว
มันก็ยังไม่ยอมลงมาจากคานไม้ค่ะสุดท้ายเห็นเชือกกล้วยไหม
เชือกกล้วยค่ะนี่คือวิธีโบราณนะคะ
คล้องที่หัวของงูไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ
คุณผู้ชมสักพักหนึ่งงูมันนิ่งไปนิ่งไปเสร็จปุ๊บ
คลายตัวออกมาจากคานไม้แล้วก็ถูกนำมาวัดความยาว
ความยาวของมันเนี่ยกว่าสามเมตรครึ่งนะคะจากการสอบถามเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่เขากำลังนอนอยู่นั้น
ได้ยินเสียงสุนัขเนี่ยก็คือหมาที่เขาเลี้ยงไว้
เห่าผิดปกติคือผิดสังเกตนะคะก็เลยออกไปตรวจสอบบริเวณเล้าไก่
ตรงที่หมาเห่าไปพบงูเหลือมตัวเนี้ย ขนาดใหญ่เลยนะ
กำลังจะรัดไก่ในล้าวก็เลยใช้ไม้เนี่ยตีไล่
เจ้างูเหลือมเนี่ยมันเลื้อยขึ้นไปค่ะบนคาน
แล้วก็ไม่ยอมหนีไปไหนสุดท้ายแล้วก็ต้องโทรแจ้งกู้ภัย
นี่เห็นไหมไก่ตัวนี้แหละพี่เบิร์ตนี่เห็นไหม
นั่นแหละมันอยู่ในล้าวแบบนี้น่าจะตายแล้วหรือเปล่าเมื่อสักครู่นะคะ

เจ้าของบ้านเล่าต่อบอกว่าคือก่อนหน้านี้ตอนมาให้อาหารไก่เนี่ย
ก็พบว่าไก่ตายเอกใจว่าเอ๊ะอะไรมากัดมันนะฮะ
แต่ตอนนั้นก็คิดว่าคงไม่ใช่หมาที่ตัวเองเลี้ยงไว้
จนมาเมื่อวานนี้พบงูเหลือมตัวใหญ่เข้ามาพยายามกินไก่ก็นี่แหละ
คาดว่าน่าจะเป็นตัวที่มาเขมือบไก่ครั้งก่อนนู้นนะคะ อืม
ทีนี้คุณผู้ชมคนที่เขียนสคริปต์นะ
ไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้ทำงานอยู่ที่สวภาหรือเปล่า

ที่ก็บอกว่าคือมีความเชื่อของคนโบราณบอกว่า

จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่านะฮะ
เขาให้ข้อมูลบอกว่าเชือกกล้วยเนี่ยคือมันไม่จริงนะคะ
ว่างูมันกลัวเชือกกล้วย
แต่จริงแล้วเชือกกล้วยมันมีความเหนียวทนทาน

จนกระทั่งงูมันจะอ่อนแรงไปเอง
เหมือนกับความเชื่อที่ว่าแขกเป่าปี่เรียกงูอะ
จริงงูมันไม่มีหูใช่ไหมมันไม่ได้ยินเสียง
แต่งูมันจะจ้องหัวเข่าของแขกที่เป่าปี
แล้วมันจะเคลื่อนตัวมันจะเลื้อยออกมาจากกล่องรังเองนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราทำเสียงดังเท่าไหร่

โดยเฉพาะเวลาเราเคาะพื้นแรงเนี่ย
มันก็อาจจะรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน